วันหยุดไงก็เลยให้มาด้วยมาเป็นเพื่อน
เนาะ เห็นมีช็อตบนเวทีหวานๆด้วย ค่ะ เขาเขิน ก็ก็
อยากให้ทำแบบนี้ครับ เอาน้ำ โอ้
เสียประมาณนั้นเหมือนแบบว่าเอาของดีมาให้
เพราะคือผู้ชายคนอื่นเนี่ยแบบไม่ได้มีอะไรให้เรา
ของเขาเดินมาแล้วก็มีมีตัวดีท็อกซิโนวีดีท็อกมาให้เรา

เพราะว่าเขาส่งของดีทำให้เราหุ่นดีอย่างนี้ เพราะว่าเราชอบแนวแนว ใช่
ใส่สูทดำธรรมดาเกินไป ต้องสูทชมพู
มีความมุ้งมิ้งชีวิตนี้เคยใส่ไหมคะสูทชมพู

หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมค่ะ

แล้วก็แล้วก็เหมือนเหมือน พอ

ดูเหมือนเหมือนเราไม่ได้ทำงานมากกว่าค่ะ หลังจากนี้ก็รับงานแพ็คคู่บ่อยมากขึ้น ไม่ใช่งาน
แต่ก่อนเกร็งแต่เดี๋ยวนี้ไม่เกร็งแล้วค่ะ
ผมผมรู้สึกว่าอย่างที่กี้บอกครับเหมือนมาทำงานกับเพื่อนมันก็สนุกมันก็เพลินนะครับ
อย่างน้อยก็ดีกว่าที่เราไปทำงานคนที่เราไม่รู้จักเนอะเราจะเกร็งเราจะไม่รู้จักเขา
ไม่ก็อยู่แบบคือเป็นเป็นเพื่อนด้วยอะไรด้วย คนเราแบบว่าต้องเป็นได้หลายอย่าง ไม่ใช่เป็นแค่แฟนอย่างเดียว
คอนเสิร์ตดีๆ ค่ะ สนุกไหม
ก็ทำเต็มที่ค่ะ เราก็มีเวลาซ้อมค่อนข้างที่จะน้อยด้วยเนาะ
แล้วก็พยายามทำเต็มที่ก็ อยู่บ้านก็ซ้อมตลอด

มีแบบว่าเขาบอกว่าอันไหนพรุ่งนี้แล้วเต้นให้ดูหน่อยสิ
เขินมากเลย แต่ก็ต้องทำเพราะว่าอยากจะแบบว่าอยากคือคือเราทำเองคนเดียวเราก็ไม่รู้อะว่ามันดีมันไม่ดี
หรือมันต้องแก้ไขอะไรยังไงตรงไหนอะไรอย่างนี้
ก็มีเต้นให้เขาดูบ้างเต้นให้เพื่อนดูบ้างเต้นคือพยายามทำบ่อยมากที่สุด
เพราะว่าพูดตรงหนูไม่ได้แบบไม่ได้มีความสามารถ ทางด้านแบบว่าร้องเต้นมากขึ้น
คือทำได้ในในปริมาณหนึ่งในแบบหนึ่งโชว์ตัวในห้างอะไรอย่างนี้
มันอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยอยากทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้

คุณมาก นะคะ ไปให้ กำลังใจไปดูเลย ผมไป
กว่าจะกลับมาถึงก็ประมาณตีสี่แล้วครับ

ก็ห้าทุ่ม ก็ แต่ส่งกำลังใจยังไงบ้างไหมคะ
พักเขาก็โทรมาบอกโอเคนี่ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะ

หลายคนก็จับตามองว่าอาจจะคู่กับพี่บอยหรือเปล่าพี่บอยเลยไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวครับผมมีคอนเสิร์ตที่จันทบุรีอยู่แล้ว

ไปก็ประมาณเที่ยงครับต้องไป sound check ก่อน
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไป

จริงๆเขาเหมือนเหมือนใน

แบบมีแบบหึงมีแบบ หึงไหม

เพราะว่าผมคิดว่างานมันก็คืองาน

ไม่รู้จะหึงไปเพื่ออะไรด้วย
ว่าผมว่าไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ได้ หอมเนาะ ก็แบบ เล่นๆเนี่ย ไม่ได้หอมไม่ได้หอม ทำไม ไม่แต่ว่าพี่พี่บอยอะไรนะคะ อ๋อใช่มีถ่ายทอดสด อ๋อดู ดูครับแต่ดูไม่

ปิดตอนไหนคะปิดตอนไหน

เป็นน้อง ตอนนั้นเขาหอมกันจริงๆ

เราซ้อมกันหลายครั้งมากเลยค่ะ
ซ้อมกันหลายครั้งมีทั้งวันลันทูสองรอบ
วันซ้อมตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีซ้อมกันหลายรอบแล้วก็คุยกันตลอดอยู่แล้ว
เพราะว่าพี่บอยเองเขาก็ให้เกียรติเรา
เวลาจะจับมือหรือเวลาจะเข้าใกล้หรือว่าแบบจะมีแบบ
ซีนอะไรอย่างนี้เขาก็จะบอกเราก่อนว่า
ว่าเดี๋ยวจับมือนะเพลงนี้ขอจับมือนะเดี๋ยวขออะไรอย่างนี้
เขาเขาจะขอก่อนแต่ที่จริงแต่ที่จริงพระเอกทุกคน
ส่วนใหญ่ที่เราได้ร่วมงานด้วยก็เป็นลักษณะนี้
หมดทุกคนนะคะขออนุญาตก่อนกี้ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักนะ
เพราะว่ากี้ว่าบางทีแบบว่าแต่เนื้อต้องตัวกัน
ขออนุญาตก่อนสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเออ
เราเราก็สบายใจเหมือนกันเพราะก็มีแบบซีนที่แบบต้องจับมือกับพี่โอ้ด้วยอะไรด้วย
พี่โอ้ก็น่ารักก็เป็นคนคือพระเอกทุกคนที่ได้ร่วมงานกับกี้
ค่อนข้างที่จะแบบให้เกียรติเราแล้วก็น่ารักกับเราหมดทุกคน
พอซ้อมกันหลายๆรอบมีบอกป๊อปก่อนไหมคะว่าจะมีซีนนี้บนคอนเสิร์ต

จะเหมือนเหมือนเดิมไหมเพราะว่าเห็นมาหลายปีแล้ว
ไม่ได้ expect ว่ามันจะไม่มี expect ว่ามีครับ

ก็แค่พี่ป๊อกถามว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มีอะไรบ้าง
ก็บอกเออมีคู่กับแมทมีคู่กับพี่บอย มีคู่กับสาวๆย่าคิมเอ่อแจ็คกี้ มีรวมหญิงเราก็
เราก็จะไล่ว่าเออเขาก็อยากรู้ว่าแบบเราร้องเพลงอะไรบ้างแบบเป็นยังไงบ้างอ่า
ตอนไปซ้อมร้องเพลงเขาก็ขอแบบขอฟังอะไรอย่างเงี้ยพอใช้ได้ไหมคะ?
ใช้ได้เขามีพรสวรรค์นะครับเขาสามารถที่จะแสดงได้แล้วก็ร้องเพลงได้แล้วก็เต้นได้
นี่มันก็น้อยลงเยอะมากแล้วครับ มันไม่ได้ว่าเยอะขึ้นทำให้เราตกกระใจ
เยอะกว่านี้ใช่ไหม ใช่ ใช่ มีนิดเดียวเองใช่ไหม น้อยไม่ค่อย เหมือนเหมือนที่เราเกรงใจป๊อปด้วยก็เลยมี limit ไหมครับ เราเกรงใจป๊อปด้วยก็เลยต้องมี limit ไหมว่า ใครเกรงใจนะคะ อืมหนูว่ามันหนูว่ามันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นซีนเหมือนแบบ เอ่อหวานๆแล้วเพลงมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้คือใช่มันก็ไม่ได้แบบว่าแบบ รักมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเพลงเหมือนแบบว่า ไม่
เป็นเพลงแบบว่าเหมือนแบบเอ้ยทำไมไม่เข้าใจกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคู่ก็จะมีธีมที่แตกต่างกันออกไปค่ะก็สนุกดีนะคู่ที่แบบเขาเป็นคู่จริงเขาก็หวานกันไป

เขาพูดบนเวทีหนูไม่ได้เป็นคนพูดนะ
ก็ถือว่า

ที่ไปมาลดีฟไปทำอะไรครับ

ถ่ายรายการด้วยไปเที่ยวด้วย
ใช่ก็ จะมีม้าไปด้วย
มีแม่หนูไปด้วยคุณแม่กับคุณพ่อไปด้วย

ความสามารถทางด้านการถ่ายรูปบอกเลยว่า

เอาความแซ่บสู้แทนได้ไหมล่ะคะ ถ้าเป็นตอน

ผมว่าผมน่าจะพอสู้ได้ในระดับหนึ่ง

เดี๋ยวนี้บึกขนาดนี้ นางบอกว่าโห ขนาดขนาดพี่จับพี่ยังรู้สึกมันมือเลยถ้าคิมจับนี่เออ นางมีแซวกันด้วย แล้วก็ขายเพื่อน
ตามสไตล์เราไม่ได้เยอะมาก

ตอนเด็กรู้สึกว่าที่เล่าให้ฟัง ใช่

ด้วยครับให้วิ่งเล่นในชายหาด ไม่ใส่อะไร เลยใช่คือตอน คือ
คือตอนเด็กด้วยความที่คุณพ่อเป็นคนสเปน
คือคนสเปนเวลาเวลาเวลาว่ายน้ำอะเขาใส่แค่ท่อนล่างเขาไม่ใส่ท่อนบน
ใช่ หุยหนูไม่ใส่ท่อนบนจนถึงเกือบสิบเอ็ดขวบเลยนะพี่ ตอนนี้เลยจะทำแบบนั้นบ้าง
ไม่ได้ เพราะว่าตอนสิบเอ็ดขวบถึงตอนนี้ร่างกันยังเหมือนเดิมค่ะ
ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้น ก็เลยก็เลยทำงานไม่ได้ ซิกแพคผมอะครับ
จากผมหายไปตั้งแต่ผ่าตัดแล้วครับพี่เพราะว่าผ่าตัดทำอะไรไม่ได้เลย
ออกกำลังกายไม่ได้ แล้วก็กินไม่ดียอมรับ จากซิกแพคกลายเป็นแพ็คเดียวแล้วเหรอ
ใช่ นี่ยังออกกำลังกายไม่ได้เลยครับ ใช่ดีขึ้นมากครับ กินเยอะ